การทำหนังใหญ่ช่างจะใช้อุปกรณ์เพียงไม่กี่ชิ้นซึ่งอุปกรณ์หลักที่ใช้จะอยู่ในขั้นตอนของการลงลายตัวหนัง โดยการเขียนลงลายตัวหนังจะใช้การสลักลายหรือการปรุลายซึ่งอุปกรณ์เครื่องมือที่ใช้เช่น เครื่องมือตอก จะใช้ตัวมุก
บ้างก็เรียกว่าตุ๊ดตู่ ใช้สำหรับการตอกเดินลายเพื่อให้เป็นเส้นโปร่ง หรือการเดินเส้นแบบเป็นไข่ปลาบริเวณขอบลาย
เครื่องมือตัดใช้สำหรับการแทงหรือควักเพื่อให้เกิดเป็นลวดลาย ซึ่งช่างก็จะดัดแปลงเครื่องมือให้เหมาะกับการใช้งาน
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดย ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน